เมื่อคืนเออเมื่อวานนี้ฮะ คุณแม่พนิดาหลั่งน้ำตาเลย
แล้วก็มีการจับมือเรียกว่าประสานมือเลยกับสสเต้และคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ตั้งเป็นทีมกฎหมาย ค่ะ แล้วครั้งนี้เนี่ยเขาจะสู้ไปในแนวทางฆาตกรรมอำพรางด้วย
พี่ปุ้ยพี่อุ๋ยฮะ เมื่อวานนี้คุณแม่พนิดาครับพร้อมด้วยสสเต้
มงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลแล้วก็คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ครับ
นั่งข้างกันเลย ทีมแม่ แต่ทีมแม่เวอร์ชันไหนเนี่ยนี่ต้องเวอร์ชัน นี่ต้องเรียกว่าทีมแม่ ค่ะ
เวอร์ชันสามแล้วใช่ไหม หลังจากพ้นจากทนายเดชาและทนายเดชาก็พ้นจากคุณแม่มานะฮะ ค่ะ
นี่ครับทีมนี้ก็จะให้ทีมทนายความของพักไทยศรีวิรัยเนี่ย
ดูแลคดีแล้วก็มีการแจกแจงโครงสร้างการทำงานของแต่ละคนว่า
ใครทำหน้าที่ไหนกันบ้างครับ พี่เต้ครับ
คุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์บอกว่าทีมกฎหมายของแม่จิ๋มเนี่ย
และพลโทอัศวินรัชดานนท์สองคนนี้เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์
ส่วนตัวพี่เต้เองทำอะไรล่ะพี่เต้และคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
เป็นที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิในคดีนี้ครับ
ทนายทนายที่จะขึ้นว่าความเนี่ยมีสองคนนะคุณผู้ชม
คนแรกคือทนายวินัยชุมสวัสดิ์และทนายสุธีพงศ์ชีวิตเจริญครับ
แล้วก็มีทีมที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายด้วย
มีนายสยุนชัยปัญญาครับและนายสรึงคารข่ายสุวรรณหรือว่าทนายบีม
รวมไปถึงทนายอู๋หรือว่านายบัญชาสุชยา
ซึ่งทนายอู๋เนี่ยแหละคุณผู้ชมจะเป็นโฆษกด้วยนะ
เป็นโคศกประจำตัวแม่จิ๋มอีกหนึ่งตำแหน่งครับควบเลย
แล้วก็มีการมอบหมายให้นางสาวผักขออนจันทรคณา
คนนี้เป็นแฟนของพี่เต้ครับรับหน้าที่ดูแลแม่จิ๋มประกบแม่จิ๋มเลย
จะดูแลแทนคุณแตงโมในช่วงเวลาสองปีครึ่งจนกว่าจะปิดคดีครับ
คนนี้ก็น่าจะใกล้ชิดคุณแม่พนิดาเลยนะฮะสำหรับคุณพักขออนแฟนของพี่เต้เขา
แม่จิ๋มเปิดใจด้วย คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมหลังวันชาปนกิจคุณแตงโม
คุณแม่บอกว่าขอเวลาสองวัน ขอพักก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาเปิดใจอ่าใช่
มาพูดคุยกับสื่อแล้วก็กับสังคมด้วยนี่แหละฮะเมื่อวานนี้แม่จิ๋มบอกเลย
ที่ผ่านมาแม่เนี่ยอึดอัดใจในทุกประเด็นของการเสียชีวิตของลูกสาวก็คือคุณแตงโม
ตั้งแต่เห็นสภาพร่างกายของคุณแตงโมแล้ว แม่จิ๋มบอกเจ็บปวดทุกวันครับ
แล้วก็เชื่อว่าลูกเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุแต่เสียชีวิตจากฆาตกรรมอำพราง
คุณแม่ก็เลยตัดสินใจดำเนินคดีต่อเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับลูกโมครับ
ทั้งหมดนะคะ เราไม่โกหก ไม่พูดปด ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราจะพูดกันเรื่องจริงทั้งหมดแล้วตอนนี้ที่ผ่านมาคือไม่ใช่เรื่องจริง แล้วก็เอามาพูดกันแล้วสื่อก็ไปเชื่อเขา นะไม่รู้ละเขาก็คือใครก็ไม่ทราบนะคะ ก็คือต้องการให้เกิด
ความยุติธรรม ตายยังไง ทำไมต้องถึงตาย ทำไมต้องทำร้ายลูกเราถึงตายขนาดนี้ ใครทำ
ฟังจากเสียงสัมภาษณ์ของแม่จิ๋มพนิดาเนี่ยก็คุณแม่เชื่อว่าเป็นฆาตกรรมนะครับ
ที่เกิดจากคุณแตงโมที่เกิดกับคุณแตงโมนะ
ขณะที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ก็บอกนะครับว่า
เขาได้เอาหลักฐานให้กับคุณแม่พนิดาได้ดู
และจะมาถึงวันนี้ได้ก็ต้องขอบคุณหลายหน่วยงานเลยที่เขาไปยื่นขอความเป็นธรรมครับ
คุณอัจฉริยะบอกว่าสิ่งที่จะเกิดต่อไปนี้ก็คือ
แนวทางของการฟ้องร้องดำเนินคดีกับบุคคลต่าง
ที่เชื่อว่าจะเกี่ยวกับการฆาตกรรมคุณแตงโมครับ

แล้ววันนี้เนี่ยสิ่งที่เรารอคอยมา
ในการที่ทำให้คุณแม่เนี่ยนะครับ

อุบัติเหตุที่มีคนทำให้น้องแตงโมเสียชีวิต
จากการที่ว่าไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือ
แล้วก็นายโรเบิร์ตเนี่ยนะครับ
ขับเรือเสียหลักทำให้น้องแตงโม พลัดตกเรือตามที่นายแซนพูดนะครับ
อันนี้เราก็มีหลักฐานบางอย่างที่ให้คุณแม่ดูนะครับไปแล้วนะครับ
แต่เราเชื่ออยู่อย่างคือไม่ได้ตายเพราะความประมาทนะครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พวกผมจะทำก็คือว่า
เราจะทำให้เห็นว่าคดีนี้มันไม่ใช่คดีประมาท

คุณผู้ชมสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้หลังจากที่พี่เต้ได้พูดไปแล้วในวงแถลงนะคะ
อัดได้พูดไปแล้วคราวนี้ถึงคิวแม่ได้พูดบ้าง
คือต้องยอมรับนะเมื่อวานเนี้ยตอนที่คุณแม่พูดเนี่ย
แม่มีหลากหลายอารมณ์มากสื่อบางคนก็บอกว่าตามอารมณ์แม่ไม่ทัน
แต่ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมแม่บอกว่าถึงเวลาแล้วที่แม่ต้องเดินหน้าทวงถาม
ความยุติธรรมให้กับลูกสาวสุดที่รักคนเดียวของคุณแม่นะคะ ก็หลังจากนี้ไปก็จะนี่แหละค่ะร่วมกับทีมทนายความของคุณอัดแล้วก็สสพี่เต้เนี่ยนะคะ คือตอนนี้แม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละว่า มันเป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมครับ
ตอนที่แม่แถลงข่าวคุณผู้ชมมีจังหวะหนึ่งค่ะ
แม่ก็เหมือนอึกอักอึกอักแล้วก็หยุดเดี๋ยวนะขอโทษขอโทษแม่จะร้องไห้

โทษนะคะคุณแม่ร้องไห้

ลูกคุณแม่หายไปตั้งแต่สี่ทุ่ม
นั่นแหละคุณแม่เพิ่งรู้ว่าลูกหาย
ไม่เคยมีใครบอกเลยว่าลูกคุณแม่หายไปไหน

คุณแม่เสียใจเสียใจมากๆเลย
นี่ค่ะน้ำตาไหลเป็นทางยาวแบบนี้นะคะ

ที่ผ่านมาแม่เสียเวลาไปสามเดือนเต็ม
ตอนนี้แม่จะลุกขึ้นสู้ด้วยตัวเอง

ที่ผ่านมาแม่ก็สู้เต็มที่

ถึงขั้นที่ว่าแม่น้ำหนักลดไปเจ็ดกิโลอะค่ะ

แม่แม่จะเทลุงอัดเหมือนทีมทนายก่อนหน้านี้ไหม

ลุงอัดมีข้อมูลมีหลักฐานเพียบเลย
เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเราจะเทเขาได้ยังไง
แล้วจังหวะนี้ล่ะค่ะแม่ก็เลยบอกขอโทษนะเดี๋ยวแป๊บนึง
แม่จะร้องไห้แล้วแม่ก็หลั่งน้ำตาออกมานะคะ
อีกประเด็นหนึ่งที่แม่พูดด้วยแม่บอกว่าขอสังคม

อย่าเข้าใจผิดอย่าให้ข่าวผิด
โดยเฉพาะสื่ออยากให้สื่อนำเสนอข่าวให้ถูกต้อง
บิดเบือนตอนนี้แม่ต้องการทราบว่า
แตงโมถูกฆาตกรรมด้วยฝีมือใคร
ใครเป็นคนทำหากสื่อมีหลักฐาน
หรือช่วยหาหลักฐานได้ก็จะเป็นเรื่องดี
ฉันถึงบอกไงคะเมื่อวานนี้สามร้องเลยนะ

ร้องสื่อบอกว่าถ้าเกิดว่าสื่อมีหลักฐานเนี่ย
เอามาให้แม่ก็จะเป็นเรื่องดีมากนะคะ
สาม เดือนที่ผ่านมาคดีของคุณแตงโมเนี่ย
แม่บอกว่าถูกหมกเม็ดถูกปกปิดจากสื่อ
จากนี้แม่ต้องการให้คดีนี้เป็นทักฐาน
เป็นบรรทัศน์ในคดีอื่นต่อไปในอนาคต
แล้วเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมไทยด้วยค่ะ คุณแม่เสียเวลาไปจริงๆเนี่ยสามเดือนเต็มๆ ตอนนี้คุณแม่ก็จะสู้ละ ลุกขึ้นมาสู้ด้วยความถูกต้องด้วยบุคคลที่ ควบคุมด้วยกฎหมายดูแลคุณแม่ด้วยกฎหมายด้วยความ
ต้อง คุณแม่จะสู้เพื่อลูก จริงๆที่ผ่านมาคุณแม่ก็สู้แต่ไม่ได้บอกใคร คุณแม่มีหลักฐานเยอะแยะเลยแต่คุณแม่ไม่ได้บอกใครคุณแม่เก็บหลักฐานเอง
ต้องบอกฝากไปถึงประชาชนชาวไทยด้วยนะคะ
ว่าการุณาเกิดความคิด ที่จะมองคุณแม่ในมุมที่ดีขึ้น
อย่าด่าด่าด่าด่าด่าคุณแม่โดยไร้สาเหตุ
ไม่ได้รู้ความจริงแล้วก็ด่าด่าเยอะมาก
แต่คุณแม่ไม่ได้อ่านมีคนบอก
อยากจะให้คดีของน้องโมเนี่ย
เกิดความยุติธรรมที่ยุติธรรมที่ยุติธรรมจริงๆ
แล้วก็ให้เกิดความถูกต้อง
เพื่อเป็นบรรทัดฐานในคดีอื่นๆ
ต่อไปมันจะไม่โดนหมกเม็ดแบบนี้
อะแม่ก็ร้องขอวิงวอนสังคมไทยนะคะ

หลังจากนี้แม่ก็จะเดินหน้าทวงถามความยุติธรรม
ให้กับลูกสาวคนเดียวของแม่ที่รักสุดหัวใจนะคะ
เพราะฉะนั้นฟังมาถึงตอนนี้แม่ก็ยอมรับแล้วแหละ
ว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณแตงโมที่ทำให้เธอเสียชีวิตเนี่ย
ไม่ใช่อุบัติเหตุแล้วก็เป็นความประมาทของใคร
แม่บอกว่าได้เห็นหลักฐานที่คุณอัจฉริยะมาเปิดให้แม่ดูแล้วนะ
แม่ก็เลยเชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าลูกสาวถูกฆาตกรรมนะคะ
อ่าทีนี้หลายคนก็เป็นห่วงนะ
อีกหนึ่งเรื่องเรื่องความสัมพันธ์กับทนายเดชากิติวิทยานันท์

แม่บอกว่าจบกันด้วยดีนะคะยังรักกันเสมอ
หลังจากนี้หลังจากการจบการแถลงข่าว
คุณแม่ก็มีจังหวะหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
คลวนเพลงด้วยนะคะ ร้องเพลงเป็นเพลงที่ดิฉันชื่นชอบมากด้วยสิ อะฮะ
ใต้ร่มมาลุลีคุณแม่บอกว่าเป็นการบอกความรู้สึกที่อยู่ในใจ
ว่ารักคิดถึงลูกสาวเสมอค่ะ
โอมาลุลี ร่มนี้มืดมน ช้ำเหลือทน อับจนหัวใจ ต้องจากใคร ภายใต้ร่มไม้ ของเจ้านี้

วันนี้คนรอถ่ายใหญ่เลย
อยากดูช็อตที่คุณแม่พนิดาร้องเพลงนี้

น โอ้โห คุณแม่
ปรบมือด้วยเดี๋ยวอาจจะได้ระดับเพชร

ค่ะยังไม่หมดนะคะก่อนเดินทางกลับ
คุณแม่จิ๋มฝากทิ้งท้ายด้วยนะคะ
ฝากความคิดถึงถึงแฟนเก่าคุณแม่ด้วย
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเอ๊ะเพลงใต้ร่มมารุลี
เมื่อกี้ที่ร้องเนี่ยแม่ร้องให้แฟนเก่าใช่ไหม
แม่ตอบว่าก็แฟนเก่านั่นแหละรักกัน
แต่เรื่องงานเราก็ต่างคนต่างทำ
แฟนเก่าของคุณแม่คือใครอยากรู้ไหมคะ?
ฟังจากปากคุณแม่หน่อยค่ะ
ฝากความคิดถึงถึงแฟนเก่าคุณแม่ด้วย

ที่ร้องเพลงให้นี่ร้องให้แฟนเก่าหรือเปล่าครับเนี่ย
แฟนเก่านั่นแหละ เรารักกันเรารักกัน

แต่เรื่องงานเราก็ต่างคนต่างทำ
ดอมบอกดอมรู้แฟนเก่าของคุณแม่คือใคร
ไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะคุณผู้ชมแต่ก็ไม่แน่ใจนะคะ

เฮ้ย อันนี้อ่านตามสคริปต์นะ

แต่แม่บอกว่าวันนี้จะมีพิธีเก็บอัฐิแตงโม
แม่เชื่อว่าเรื่องนี้จะสามารถขี้คลายได้อย่างแน่นอน

ครับ นี่ที่เล่ามาได้หลากหลายอารมณ์
คือไม่รู้ว่าเป็นการเปรียบเปลย
เดชาซึ่งเป็นอดีตทนายความใช่ไหม
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแฟนเก่าหรือเปล่า

แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ฝากคุณแม่ด้วยนะคะ
อยากไปร้องเพลงวีซิงกับคุณแม่
ฝากไปแล้วนะฝากไปแล้วนะ เอาละค่ะ
เรื่องของคดีเนี่ยย้อนไปดูทนายเดชากันหน่อยนะคะ

แสดงความเป็นห่วงกรณีคุณแม่เนี่ยหลายเรื่องด้วยกัน
ทั้งเรื่องสามสิบภาพลับของบังแจ๊ก
มีความเป็นห่วงเรื่องนี้ว่าอาจจะมีการนำภาพตรงนี้ไป
แบล็กเมย์ ในอนาคต อะ ครับกังวลน่ะค่ะ

อีกเรื่องหนึ่งกรณีหากจะเบนเข็มไปที่การฆาตกรรมเนี่ย

และอีกเรื่องหนึ่งก็คือทีมทนายอัจฉริยะ
ที่บอกว่ามีหลักฐานเด็ดเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้ทนายเดชาบอกว่าไม่มีหรอก

และคาดว่าสิบวันต้องปิดฉากกับแม่จิ๋มแน่นอนค่ะ
ไปดูเรื่องของการที่ทนายเดชาบอกถึงการที่แม่จิ๋ม
หันไปหาทีมงานของสสเต้แล้วก็นายอัจฉริยะ
เพราะว่าแม่เชื่อว่าเป็นการฆาตกรรม
แม่น่าจะฟังนายอัจฉริยะกับสสเต้มากเกินไป

และการที่แม่เนี่ยขอให้สื่อเนี่ยช่วยหาหลักฐาน
แสดงว่าทีมงานของนายอัจฉริยะ
ไม่ได้มีหลักฐานเด็ดตามที่กล่าวอ้าง
จึงขอเรียกทีมงานนี้ว่าคณะตลก
และคาดว่าไม่เกิน เจ็ดถึงสิบ วันต้องปิดฉากอย่างแน่นอน
และรู้สึกเป็นห่วงแม่ว่า
การฟ้องร้องคดีฆาตกรรมโดยไม่มีหลักฐานอาจถูกฟ้องกลับ
แล้วสุดท้ายจะไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียว เออ โอ้ ค่ะ อ้าว
และในอนาคตนะคะหากคณะสามช่าวงแตกแล้ว
ก็ขอให้แม่ไปเจอคนที่เข้ามาหาเนี่ยดีๆคนที่มาหาเนี่ยดีๆ
และเชิญแม่ไปป้ายหน้าไม่ต้องกลับมาหาเขาอีก
โอ้พูดถึงขนาดนี้เลยนะคะทนายเดชาฟังเสียงบางช่วงบางตอนค่ะ
แล้วดูคณะนี้แต่ละคนเนี่ยนะบางคนก็อะไรต่ออะไร
มัน มันดูไม่น่าเชื่อถือนะผมว่า อีกไม่นานเดี๋ยวก็จบ
ไม่มีอะไรเนี่ยเจ็ดวันสิบวันเนี่ยถ้าไม่มีอะไรคืบหน้าเนี่ยก็จบแล้ว
แสดงว่าอะไรไม่มีของไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรที่จะพิสูจน์ว่าเป็นเรื่องของฆาตกรรม
นะ นะคุณแม่ต้อง หักหัวเรือไวๆ นะไม่จำเป็นต้องกลับมาหาผมแล้ว
ไปไหนก็ไปนะ นะเชิญป้ายหน้าเลย อืมป้ายหน้าเลยไม่ต้องจอดป้ายนี้
โอเค จุกรูครับ จุกรู
โอ้โหจุ๊กรูอีกแล้วทนายเดชาแล้วจุ๊กรูแบบเหมือนเยาะเย้ยหรือเปล่า
ไม่แน่ใจแต่ถ้าเป็นตามที่ทนายเดชาบอกเนี่ยเจ็ดวันสิบวันเนี่ย
เดี๋ยวก็จบแล้วนั่นหมายความว่าจะสั้นสุดเลยนะในบรรดาทีมกฎหมายที่ค่ะ
คุณแม่พนิดาเคยจ้างมาคือคนแรกทนายกฤษณะสิบสองวันใช่ไหม
ทนายเดชากี่วันนะเจ็ดสิบเจ็ดวันอันนี้บอกเจ็ดถึงสิบวัน
ตั้งเป้าไว้ไม่เกินเจ็ดถึงสิบ นี่ถ้าให้เจ็ดวันนี้คือเป็นเจ็ดวันอันตรายเลย
เออ เอาล่ะ อีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องโทรศัพท์ของแตงโมที่อยู่ในมือบังแจ๊กราชาไฮเดอร์ตอนนี้เนี่ยนะคะ
มีภาพลับทั้งภาพนิ่งแล้วก็คลิปที่เกี่ยวข้องกับนักธุรกิจนักการเมืองแล้วก็อีกหลายคนกว่า สามสิบ ภาพ
ทนายเดชาบอกว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่งเพราะว่าบังแจ๊กอาจนำไปหาผลประโยชน์ใช้แบล็กเมย์คนอื่นได้
แล้วก็เตือนไปยังสสเต้มงคลกฤษว่าไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องไปยุ่งเกี่ยวกับบังแจ๊ก
นอกจากนี้ยังพูดถึงเรื่องที่แม่จิ๋มค้างค่าข้าวที่เลี้ยงนักข่าว อ๋อ
วันชาปนกิจแตงโม ยอดเงินใน สองหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ก็หวังว่าแม่จะน่าจะเข้าไปจ่ายในวันนี้ค่ะ
มีค้างค่าข้าวด้วยนะฮะเลี้ยงนักข่าว มาดูเรื่องทางคดีหน่อยครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยทางอายการจังหวัดนนทบุรีก็มีการนัดหกผู้ต้องหาครับ
ผู้ต้องหาคือห้าคนบนสปีดโบ๊ทแล้วก็หนึ่งกุญซือเอ็มไปฟังคำสั่งทางคดี
แต่สุดท้ายก็มีการเลื่อนสั่งฟ้องไปเป็น ยี่สิบสาม มิถุนาครับ
เมื่อวานนี้ที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีเนี่ยหกคนที่จะเดินทางมาฟังคำสั่งทางคดี
ก็มากันตอนบ่ายครับคนแรกที่มาคือคุณโรเบิร์ตหรือว่านายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์ครับ
มาถึงตอนบ่ายโมงครึ่ง แล้วก็ใช้เวลาไม่กี่นาทีเข้าไปเซ็นบันทึกรายงานตัวครับ
คุณโรเบิร์ตมาคนแรกนะแล้วก็ฝ่ากองทัพสื่อขึ้นรถกลับ
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดปิดวาจานะครับสำหรับคุณโรเบิร์ต
ครับ คุณปอเนี่ยนี่มาในอาวดี้นะฮะ แล้วก็ขับวนสำนักงานอัยการอยู่พักหนึ่งเลย
วนอยู่หลายรอบเลยคุณผู้ชม ไม่มีที่จอดเหรอคะ?
ไม่แน่ใจพี่ปุ้ย อาจจะหาที่จอดยากอยู่
เพราะว่านักข่าวก็ไปเยอะด้วย แล้วก็อาจจะหลบสื่อไกล ใช่
ลายด้วย สำนักงานอัยการเนี่ยตั้งอยู่ในศาลาวการของจังหวัดนนท์ไง เออ
หลากหลายหน่วยงานอยู่ในนั้นอาจจะหาที่จอดรถยาก
ใช่ครับพี่ปุ้ยครับนี่แหละฮะก็พอหลบอยู่หลายรอบ
แล้วก็ไปหลบขึ้นด้านข้างครับตามมาด้วยคุณกระติก
คุณกระติกอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์ครับ
แล้วก็ตามมาด้วยเพื่อนสนิทอย่างคุณแซนหรือว่านายวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์
แล้วก็มีคุณจ๊อปนิทัศน์กิรติสุทธิสาธร
ก่อนจะปิดท้ายด้วยกุญสือเอ็ม
กุญซือเอ็มหรือว่านายพีมธรรมธีรศรีนะครับ
นี่คือหกคน ที่ไปที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีเมื่อวานนี้

แต่หกคนนี้คุณผู้ชมฮะมีแค่สองคนนะที่สู้หน้าสื่อ

คนคือคุณกระติกกับคุณแซน
ก็เผชิญหน้ากับกองทัพนักข่าวครับยืนเคียงข้างกันเลย
คุณกระติกบอกว่าอัยการเนี่ยมีคำสั่งเลื่อนสั่งฟ้องไปเป็น ยี่สิบสาม มิถุนายนครับ
แล้วส่วนตัวเขาก็ไม่ได้กังวลอะไรนะ
คุณกระติกบอกถึงประเด็นที่แม่จิ๋มกล่าวหาว่าโพสต์ภาพในเฟซบุ๊กแตงโม
ก็ไม่ขอเคลียร์อะไรก็ปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนกฎหมาย
เธอบอกรู้สึกเหนื่อยแต่ก็ไม่เคยโกรธคุณแม่
ช็อกมากกว่าที่มาโดนแม่จิ๋มเนี่ยใส่ความเอา
อยากให้ทุกคนเสพข่าวอย่างมีสติค่อยพิจารณาอย่าพึ่ง
ตัดสินโดยไม่รู้ความจริงครับอันนี้คุณกระติกบอก
ส่วนภาพลับที่บอกว่าภาพไม่ค่อยเหมาะสมในมือถือคุณแตงโมเนี่ย
เธอบอกเธอก็ไม่รู้จริงว่ามันเป็นอะไรนะ
อยากให้ทุกคนไปโฟกัสที่คดีมากกว่าไปยุ่มย่ามเรื่องส่วนตัว
ควรจะให้เกียรติคุณแตงโมด้วยซึ่งก็เสียชีวิตไปแล้ว
ส่วนที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์บอกว่ามีหลักฐานเป็นคลิปเด็ด
แล้วเป็นคลิปที่มีการทำร้ายร่างกายหรือว่าคลิปฆ่ากัน
มีดกรีดขาเนี่ยคุณกระติกท้าเลย

อืม
แล้วรู้ได้ไงว่าให้การกับตำรวจยังไงถูกไหมรายละเอียดอะ
ถูกไหมคะนี่ติก็ไม่รู้แล้วเขาฟังมาจากไหน

แต่ว่าถามหน่อยว่าเธอถ่ายคนนี้ถ่าย
มันมีปัญหาอะไรเหรอ ถูกไหม
ประเด็นมันคือใครฆ่า ใครทำอะไรไม่ดีถูกไหม
คนนี้ถ่ายกับคนนี้ถ่ายมันคือเรื่องไม่ดีป่ะ
จำสลับก็ได้เรื่องมาสามเดือนแล้ว
วันแรกเล่ายังไงแต่คือมันประเด็นมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่า
เข้าใจใช่ไหมไม่ใช่สาระสำคัญอะติ๊กว่า
แต่ทำไมเอาประเด็นที่มันไม่ใช่สาระสำคัญมาเล่นงานล่ะ
ถูกไหมคุณเอาประเด็นกรีดขามาเลย

นี่ครับ คุณกติกก็บอกว่าถ้ามีอะไรเนี่ย
มีหลักฐานเด็ดมีคลิปทำร้ายคลิปฆ่ากันเอาออกมาเลย

ครับขณะที่นางสาวสุภาพรนิปวนิชครับ
อัยการดาวอัยการจังหวัดนนทบุรีครับ
เปิดเผยว่าผู้ต้องหาทั้งหกคนเนี่ยเดินทางมารายงานตัว
แล้วก็รับทราบคำสั่งเลื่อนฟังคำสั่งไปเป็นยี่สิบสามมิถุนายน
เพราะว่าสำนวนที่ส่งไปทางสำนักงานอายการภาคหนึ่ง
อยู่ในขั้นตอนพิจารณาเพราะว่าสำนวนมีถึงสิบแปดแฟ้มคุณผู้ชม
เพิ่งจะส่งไปเมื่อ ยี่สิบห้า พฤษภาต้องใช้ใช้เวลาพิจารณาพอสมควรเลย
ก็เลยมีคำสั่งเลื่อนฟังคำสั่งไปก่อนนะครับ
เพราะฉะนั้นในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมที่
ชั้นตำรวจโรงพักนนท์มีการแจ้งข้อกล่าวหาห้าคนบนเรือ
แล้วก็อีกหนึ่งคนที่เป็นกุญสือเดี๋ยวตอนนี้อยู่ชั้นพนักงานอายการนะคะ
อายการเนี่ยเลื่อนคำสั่งว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องไปเป็น ยี่สิบสาม มิถุนายน
แล้วนี่คุณอัจฉริยะไปเอาผิดกับตำรวจใช่ไหม

แกก็บอกว่าแกไม่ได้เชื่อว่านั่นคือความประมาทนะคะ

ไปส่งฟ้องที่ศาลเอง
หลังจากนี้ก็ต้องดูว่าสารจะรับไม่รับ
แล้วถ้ารับก็ต้องมีการไต่สวนมูลฟ้องกันนะคะ
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นตรงหน้าตรงนี้นะคะคุณผู้ชม
การทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าตำรวจปปปนะคะไปทำไมอะแจ้งความ แจ้งความใครล่ะพันตำรวจเอกจตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับสภ.อ๋อ เมืองนนท์ไง ความอืม
ผิดสองข้อหาคือ หนึ่ง เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบก็คือความผิดตามประมวลกฎ
หมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และข้อหาที่สองคือข้อหาแจ้งความเท็จ
กลั่นแกล้งให้ผู้อื่นต้องรับโทษทางคดีอาญา
มันมีประเด็นไหนทำไมต้องไปแจ้งความสองข้อกล่าวหานี้อีกอะคะ
ก็กรณีที่ผู้กำกับสพเมืองนนท์ไปแจ้งจับ

คุณอัจฉริยะก็เลยไปที่ปปปไปแจ้งความกลับ

ที่คุณอัจฉริยะแจ้งความเอาผิด
ไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับพลตำรวจตรีวสันเตชะอัครเกษม
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่ง
พร้อมกับพวกอีกสองคนด้วยนะคะ
ในข้อหาคือสร้างหลักฐานเท็จ
เพื่อช่วยเหลือผู้ต้องหาให้พ้นผิดหรือรับโทษน้อยลง
และละเว้นปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
คุณอัจฉริยะเชื่อเหลือเกินบอกว่าหลักฐานที่นำมายื่นให้กับปปบ.
ในวันนี้นะคะจะสามารถเอาผิดกับตำรวจทั้งสองนายได้แน่นอนนะคะ
เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้คุณอัจฉริยะเนี่ยคือก็เดินหลายทางเลยนะคะ
ในเรื่องของการเอาผิดตำรวจในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
หนุนยันผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเลย
เออ เออนะคะสี่นาย
ผู้กำกับสภ.เมืองนนท์ก็โดนไปด้วยนะฮะ อืม ค่ะ
เอาล่ะยังต้องติดตามกันต่อสำหรับเรื่องนี้นะคะ